ประเด็นที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน โอ้โหเรื่องใหญ่นะ
อยากรู้เอาจริงอยากติดตามนี่แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นหมอ

เออนะคะ คือเป็นเรื่องของการไปเข้าสอบ
ไปสอบ เข้า แต่ว่าใช้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีในทางที่ผิด อืม
ที่ใช้บันทึกภาพออกมาจากห้องสอบได้ด้วย

และที่สำคัญมีการรับประกันด้วยสำหรับโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้
บอกว่าถ้าสอบไม่ติดยินดีคืนเงิน
แล้วก็ค่าถ้าสอบติดเนี่ยเสีย แปดแสน บาทค่ะ ติดตามประเด็นนี้กันเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะประกาศยกเลิกส
บหลังจากจับได้ว่ามีการทุจริตข้อสอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนี่แหละ
ออกมาเผยแพร่ข้อความมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะบอกว่า
ประกาศยกเลิกการสอบคัดเลือกเข้าศึกษา
คณะแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์แล้วก็เภสัชศาสตร์
ที่จะสอบในวันที่ เจ็ด แล้วก็ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
เนื่องจากพบว่ามีการทุจริตเป็นกระบวนการ

แล้วก็ทราบว่ามีผู้หากินทางการกวดวิชาเพื่อสอบเข้า
โดยรับประกันผลสอบเรียกร้องเงินสูงถึง แปดแสน บาท
คือเขาบอกว่าพอไปสอบเนี่ยตอนแรกต้องจ่ายห้าหมื่นก่อน
ถ้าสอบติดต้องจ่ายเป็น แปดแสน บาท
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะโทรศัพท์สอบถามไปยัง
ดรอาทิตย์อุไรรัฐอธิการบดีมรังสิต
ก็บอกว่าในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมได้รับรายงานจากผู้คุมสอบ
เห็นพฤติกรรมผู้เข้าสอบเนี่ยผิดปกติก็เลยเข้าไปตรวจค่ะ
พบมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แก่แว่นตาที่ติดกล้องถ่ายรูป

เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องทำกันเป็นกระบวนการใหญ่นะคะ

แล้วก็มอบหมายให้อาจารย์จากสาขาวิชาอาชญาวิทยา
ติดตามกรณีนี้อย่างใกล้ชิด
ซึ่งจะมีให้สอบใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แล้วก็ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ
โดยมหาวิทยาลัยก็จะวางแนวทางการป้องกันการทุจริต
ให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ทางด้านอาจารย์กิติศักดิ์ไตรพิพัฒนพรชัยนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานมาตรฐานวิชาการมหาวิทยาลัยรังสิต
ก็เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่ามหาวิทยาลัย
สามารถจับผู้ทุจริตข้อสอบได้ทั้งหมด หก ราย
ซึ่งเมื่อวานนี้ได้นำนักศึกษาจำนวนสามรายที่จับได้
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
หลังจากนี้จะอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาในข้อกฎหมาย
เบื้องต้นผู้ที่จับได้เนี่ยเป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่
ของสถาบันกวดวิชาแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งก็เรียนอยู่ชั้นปีสองกับปีสี่
มารับจ้างสอบเพื่อถ่ายข้อสอบออกไป
โดยก็ใช้แว่นตานี่แหละค่ะที่มีกล้องติดอยู่ข้างใน

สำหรับผู้ที่มีวุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ขึ้นไปค่ะ
ก็เลยทำให้มีนักศึกษาหลายระดับชั้นกลับมาสอบใหม่อีกครั้งได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยกเลิกกันไปก่อนเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ
สำหรับการสอบแบบนี้แล้วก็คือรับน้อยมากๆในแต่ในแต่ละปีคนคนสอบเนี่ยประมาณ สามพัน คน แต่แต่ละคณะเนี่ยรับไปหลักสิบมี ห้าสิบ สามสิบ แล้วก็ แปดสิบ คนนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัย
เทคโนโลยีอย่างไรในการทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น

ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะทำกราฟิกมาประกอบ
กลโกงข้อสอบเข้าแพทย์มรังสิตนะคะ
นี่เลยคือคนที่เขารับจ้างเข้าไปสอบเนี่ย
เขาได้ค่าจ้างมาประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท
ใส่แว่นนี้มีกล้องวิดีโอรูเข็มอยู่

เราซูมให้ดูเนี่ยเป็นมีกล้องอยู่ตรงนี้ข้าง
ถ้าดูเผินๆอาจจะดูเหมือนน็อตแว่นตา ปกติอืม

เสร็จสวมใส่เข้าไป
ไปนั่งสอบบันทึกภาพข้อสอบเอาไว้
สแกนเลยฟืดฟืดฟืดมีอะไรบ้าง

ภาพเขานั่งแป๊บเดียวนะคนที่ไปถ่ายภาพข้อสอบ
เนี่ยสักเก้าโมงสี่สิบห้าเขาลุกไปแล้ว

ทำคะแนนเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลเรียบร้อย
เขาบอกว่าพอถ่ายภาพแล้วเนี่ยเขาออกไป
ถอดไฟล์วีดีโอส่งข้อมูลไปแหล่งเฉลยข้อสอบ
ซึ่งก็จะมีคนเก่งนั่งรออยู่เลย
รอทำข้อสอบแล้วก็ส่งข้อสอบกลับไปใส่ที่นาฬิกา
แล้วก็จะมีคนนั่งสอบใส่นาฬิกาเดี๋ยวมีภาพนาฬิกาให้ดูเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าในห้องสอบที่จับได้มีสามคน
ใส่นาฬิกาแบบเนี้ยเรือนแบบยี่ห้อเดียวกันเหมือนกันสามคนก็เลยไปตรวจสอบ อาจารย์ที่คุมสอบเนี่ยเก่ง
ใช่ กำลังอยาก รู้ว่าเห็ นได้ไง เขาบอกว่า เขาสังเกตยังไงรู้ ไหม เขาสังเกตเห็นว่ามีคนไปนั่งสอบใส่นาฬิกาเหมือนกัน
สีนั่งอยู่สอบด้วยกันอาจารย์เขาก็สังเกตเอ๊ะทำไมนาฬิกา
เหมือนกัน รุ่นเดียวกันแต่คนละสี มันฮิตหรือเปล่า
แล้วก็ลักษณะมีการนำหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูขึ้นมาดู
แต่ที่สังเกตเห็นก่อนนาฬิกาคือแว่น
อาจารย์บอกว่ามันหนาผิดปกติ
แล้วก็วิธีการเนี่ยเขาเหมือนเอามือไปจับขาแว่นอยู่บ่อย

แต่จะว่าจริงๆก็ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะสำหรับในมุมมอง

แล้วเวลาเราพลิกมาดูบ่อยเนี่ยบางครั้งมันก็จะผิดสังเกตไง
ว่าแบบ มัน ต้องคอยดู แต่ถ้าบางทีสมมติเราทำข้อสอบท่านี้ล่ะ ใช่ไหม เฮ้ย ยังไงเออ มันก็ไม่แน่นะ
น่าตกใจคือมันเป็นขบวนการ
คือน้องที่เข้าสอบและที่ถูกจับได้เขาสารภาพนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นป้ายโฆษณาของติวเตอร์
โฆษณานี้อยู่หน้ามหาวิทยาลัยแล้วค่ะ
เป็นป้ายโฆษณาบอกว่ารับติวสอบเข้าแพทย์ที่มหาวิทยาลัยรังสิต
ถ้าสอบไม่ได้ยินดีคืนเงิน
เขาบอกเลยว่าน้องเนี่ยเขาสารภาพบอกว่าพอไปติว
บริษัทติวเตอร์นี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีนาฬิกาให้ใส่

เอานาฬิกานี้ไปใส่นะใส่เข้าห้องสอบ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการทำให้สอบได้แน่

ถ้าสอบไม่ได้เขาคืนเงินเลยห้าหมื่นที่จ่ายไป
แล้วก็ให้นาฬิกาไปใส่เขายินดีคืนเงิน
นี่ยอมจ่ายแปดแสนคือชัดเจนแล้วล่ะ
แต่ต้องบอกว่าการยอมจ่ายเงินมากถึงห้าหมื่น
ถึงแปดแสนเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วน้องที่ไปสอบจะมีเงินจ่ายเหรอ
ต้องผู้ปกครองหรือเปล่า ผู้ปกครองรู้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าน้องๆไม่มีทางจะมีเงินแปดแสน ใช่ ถ้าสมมติจะไปขอบอกว่าพ่อขอเงิน

เรื่องของค่าเล่าเรียนค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แต่เฉพาะแปดแสนและนี่คือแปดแสนที่ยัง ค่ะ
ไม่ได้รวมกับค่าเล่าเรียนจริงที่ถ้าสอบเข้าไปได้ผู้ปกครองต้องสงสัยอยู่แล้วล่ะ

เรื่องนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ
ส่วนบริษัทติวหรือว่าโรงเรียนติวเตอร์เนี่ยนะ

คืออย่างที่บอกว่ามีคนใส่แว่นไป
คนที่ใส่แว่นเนี่ยได้เงินแค่ห้าพันหกพัน
ไปเพื่อถ่ายรูปข้อสอบเท่านั้นนะ

ถ่ายรูปแป๊บเดียวเขาเดินออกไปส่งข้อมูลต่อ

เห็นปุ๊บทำแล้วก็ส่งคำตอบไปให้คนที่ใส่นาฬิกา

นาฬิกาจะเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นคนละสี
อาจารย์ก็เห็นไงอาจารย์เก่งมาก

ไม่อยากให้คนที่ฉลาดแล้วก็มีเรียกว่าความรู้อะ

เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะสอบกันใหม่อีกครั้ง
พฤษภาคม๑มิถุนายนทางมหาวิทยาลัยบอกว่า
ห้ามนักเรียนใส่เครื่องประดับทุกชนิดเข้าสอบ
ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นสายรัดข้อมือ
หรือถ้าใครสายตามีปัญหาจริงแล้วใส่แว่น

และห้ามนำปากกาเข้าห้องสอบด้วย
เพราะเดี๋ยวนี้ปากกาเขาก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย

ต้องขนาดนี้แล้วจริงเหรอคะเนี่ย

คือให้เสื้อกับกางเกงว่าอย่างนั้นเถอะ
คือมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปนี้เวลาสอบนะ
ต้องมีเครื่องสแกนเหมือนเข้าสนามบินหรือเปล่า

จริงแล้วมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะ

ไม่ต้องให้คนมาตรวจมาเช็คมาจับผิดเราขนาดนี้

ใช่ แต่ก็เข้าใจว่าการแข่งขันอัตราการติดเข้าไปเนี่ยมันน้อยมากๆ

แต่ วิธีแบบนี้ ถูกต้องวิธีแบบนี้อย่างไรก็ไม่ถูกต้อง ขยันสิ
ว่าคุณจะฉลาดหรือว่าคุณรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีอย่างไร
สิ่งนี้อย่างไรก็ผิดแล้วก็เอาเปรียบ คนอื่นด้วย อืม

แพทยศาสตร์เนี่ยรับ สามสิบ คน ไม่โอเค ค่ะ
ทันตแพทยศาสตร์รับ ห้าสิบ คน

แต่อย่างที่น้องเฟื่องบอกคนไปสอบ สามพัน คน

แต่ถ้าคุณโกงเข้าไป

ยังไงคุณก็เรียนไม่ไหวแล้วคุณเสียเงินไปคุณเรียนไม่ได้
เพราะว่าข้อสอบสอบเข้าเนี่ยพื้นฐานนะคะ
เพราะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยเจาะลึกลงไปหนักกว่านั้นอีก

ว่ามันไม่ใช่สิ่งดีไม่ใช่คุณมองแต่เป้าหมาย

ส่วนประเด็นนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร
มาติดตามต่อที่แน่เนี่ยคนที่ไปถ่ายรูปข้อสอบอันนี้

ใช่ค่ะมีการดำเนินคดีทั้งคดีทางแพ่งและคดีอาญานะคะ
นักเรียนที่ไปสอบที่ถูกจับได้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ดำเนินคดีอะไร
อยู่ระหว่างการสอบสวนสอบข้อมูลเพิ่มเติม

เขาบอกว่ามีการดำเนินคดีแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
เดี๋ยวต้องรอเรื่องของสถาบันกวดวิชานั้นด้วย
น่า จะต้องโดน หนักเหมือน กันนะคะ ว่าจะขยายผล